เรื่องของเด็กเยาวชนสี่คน

ที่บึงการที่ท่านเห็นคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยฮะ
ถึงขั้นที่ผลักเขาตกน้ำไปเลยแล้วจับเขากดน้ำด้วย
ทางญาติญาติกับทางน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้าย

เรื่องราวก็คือว่าพอไปแจ้งความเนี่ย
ปรากฏว่ายังไม่มีคลิป ตำรวจบอกว่าเอานะก็คุยคุยกันไปเถอะ
เพราะว่าทำอะไรไม่ได้หรอกคดีแบบเนี้ย อืม
คนที่ทำร้ายเนี่ยเยาวชนทั้งนั้นยังไงก็เอาผิดอะไรเขาไม่ได้
ลงโทษอะไรไม่ได้ ญาติกับน้องที่ถูกทำร้ายเขาก็ติดใจ
นะจนมีการร้องเรียนกันนะครับที่สุดแล้วตอนหลังมีคลิปออกมา
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวลื้อคดีใหม่ทำสำนวนใหม่เพราะคลิปหลักฐานแบบนี้
คดีอาญายอมความกันไม่ได้ยังไงก็ต้องเอาผิด
แล้วก็เรียก วัยรุ่นหญิงทั้งสี่คนนี้นะครับอายุสิบสาม สิบสี่เท่านั้น
มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บึงกาฬครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปที่บ้านของเยาวชนหญิงทั้งสี่คน
ที่ไปรุมทำร้ายร่างกายเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีนะครับ
เจอน้องคนหนึ่งนะฮะที่ผู้ปกครองที่บ้านเนี่ย
เป็นคุณยายนะครับก็เป็นหนึ่งในสี่ของคนที่ไปทำร้ายร่างกายเขา
น้องอยู่กับยายนะพ่อกับแม่ของน้องเสียชีวิตไปแล้ว
ยายบอกนะ พ่อเสียชีวิตไปแล้วส่วนแม่ไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วก็อยู่กับยายยายบอกว่าที่ผ่านมาไม่รู้เลยนะ
ว่าลูกสาวอะหลานสาวอะมีพฤติกรรมแบบนี้ ค่ะ
และไม่รู้ด้วยว่าไปก่อเหตุทำร้ายเขาแบบนี้มารู้ก็ตอนเห็นข่าวในทีวีนั่นแหละ
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยายบอกพอเห็นคลิปนี้โอ้โห
น้ำตาไหลเลยเสียใจที่ยายไม่สามารถดูแลหลานได้
ไม่สามารถคุมความประพฤติของหลานได้อยากจะขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วถ้ามีโอกาสยายอยากไปขอโทษกับครอบครัวของเด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายด้วย
ส่วนอีกคนนึงนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไป
ที่บ้านด้วยแล้วเราก็ได้ไปสอบถามไปพูดคุยด้วยอยู่กับปู่
น้องผู้หญิงคนนี้อยู่กับปู่ ปู่บอกว่าพอรู้ข่าวนี่แบบโอ้โห
หดหูใจมากที่ผ่านมาอบรมบ่มนิสัยหลานมาโดยตลอด
แล้วที่ผ่านมาก็เห็นหลานว่าเป็นเด็กดีว่างจากเรียน
ก็มาช่วยเหลือทำงานบ้านช่วยทำไร่ทำสวนแบ่งเบาภาระ
ไม่เคยเกเรทุกวันก็สอนหลานว่าอย่าไปมีเรื่องมีราวกับใครนะ
แต่พอมาเห็นแบบนี้อ้าวหลานที่อยู่ที่บ้าน
กับหลานที่อยู่กับเพื่อนเนี่ยโอ้โหมันคนละอย่างกันเลยอะ
ซึ่งผมว่าหลายครอบครัวเจอแบบนี้นะอยู่บ้านอย่างหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยโดยเฉพาะเด็กแว้นทั้งหลาย

ปู่บอกว่าพอรู้แบบนี้เสียใจมากนะ
ก็อยากขอโทษทุกคนอยากขอโทษน้องที่ถูกทำร้าย
แล้วก็ผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายด้วย
บ่ได้มีเลี้ยงมึงจะตัวพอเด้อ เออ บ่บ่เป็นหยังดอก
คือว่าอันเขาเอิ้นไปเป็นพยาน พยานซื่อๆดอกพ่อว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่า ก็พ่อกับแม่ก็คือจะซื้อเนาะแต่เท่านั้นล่ะ เห็นคลิปเห็นหยังน่ะได้ได้คุยกับทางผู้เสียหายเพิ่นบ่

ก็เนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องมาคอยนั่งขอโทษแทน

แล้วเด็กผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในสี่เนี่ยที่อยู่กับปู่เมื่อสักครู่นี้
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็บอกนะครับบอกว่า
ดูแล้วเป็นเด็กดีเลยนะอ่อนน้อมถ่อมตน
ไม่ใช่เด็กก้าวร้าวเลยนะเวลาอยู่บ้านอะ
แต่พอไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่า

นี่นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกชายุทธ์ธรรมสุนาภูมิกับการสพโพพิ

บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ติดตามตัวเยาวชนที่อยู่ในคลิปนะฮะอ่า

สี่คนเนี่ยที่ทำร้ายเนี่ยได้หมดแล้ว
อีกหนึ่งถึงสองคนเป็นคนถ่าย
แล้วก็เป็นคนขี่จักรยานยนต์
มารับผู้บาดเจ็บไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็เขาก็ถูกทำร้าย

บอกว่ามีเพื่อนสนิทรู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาล

แล้วพาออกมามาให้โดนทำร้ายอะ

แล้วเพื่อนเรียนตั้งแต่อนุบาลขี่จักรยานยนต์มารับเนี่ย
ซึ่งสาเหตุเนี่ยน้องบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของ

แต่ความจริงแล้วน้องบอกไม่เคยยุ่งกับใครนะครับ

ร้อยเวรเจ้าของคดีตอนนี้ติดต่อไปแล้วนะครับ
เพื่อให้มาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะครับ
ต้องเห็นคลิปต้องเห็นหลักฐานเนี่ย
บางทีพ่อแม่ญาติพี่น้องถึงจะเชื่อ

ค่ะตำรวจถึงจะดำเนินคดีให้ด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ดำเนินคดีอะไรให้ด้วย

คือตอนแรกนี่ต้องช่วยให้มากกว่านี้หน่อยนะ